มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละนะคะเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นเขาไม่พอใจ
ว่าอาจจะทำให้วัยรุ่นที่ซึ่งอยู่ในซอยเดียวกันไม่พอใจ
ทีนี้ไม่พอใจเก็บความแค้นเอาไว้นะคะหลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบ
ยิงคนขับจนเสียชีวิตต่อหน้าพันรยาและลูกสองคนค่ะ
ความรุนแรงบนท้องถนนเกิดขึ้นอีกแล้วนะ
ตำรวจเข้าตรวจสอบรถกระบะสีขาวป้ายแดง
หมายเลขทะเบียนยหญิงหกเก้าสามศูนย์กรุงเทพ
บริเวณกลางซอยอายาราแปดในตำบลคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
สภาพกระจกฝั่งคนขับนี่มีรอยปืนนะคะทำให้กระจกแตก
พบศพนายนารินอารีรักษ์อายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ถูกยิงที่เบ้าตาด้านขวา หัวไหล่ขวาทะลุหลังสี่นัด
ที่นั่งฝั่งซ้ายพบนางสาวแสงเดือนปีสาลี
ภรรยาของผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
และก็มีลูกสาวอายุสิบสองปีและเจ็ดปี
เป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตโดยสารมานั่งมาในแคปด้านหลัง
แต่ญาติได้รีบนำออกจากที่เกิดเหตุไปก่อนนะคะ
น้าของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังบอกว่านายนารินทำงานรับเหมาก่อสร้างกับภรรยาสองคน
ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วจนสามารถออกรถกระบะป้ายแดงได้
แต่ทีนี้ยังขับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะคะจนกระทั่งมาเกิดเหตุยิงกันเมื่อวานนี้
น้าเล่าเพิ่มเติมบอกว่าน่าจะเกิดจากกลุ่มวัยรุ่นในซอยเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มา
ที่บ้านมาถามหานายนารินแต่ตอนนั้นนายนารินไม่อยู่บ้านเพราะว่ายังไม่กลับจากทำงานแต่ทีนี้วัยรุ่นที่เขาขี่รถจักรยานยนต์มาหาฝากบอกไว้บอกว่านายนารินขับรถกวน อื่น กวนบาทา อ่าก็เลยขับออกไปบอกแค่นี้ ครับ กวน อะไรฮะ กวน เท้าอย่างเงี้ยเหรอฮะ ครับ
ฝากบอกแค่นี้แล้วก็ขับออกไปจนกระทั่งช่วงค่ำที่ผ่านมา
เมื่อเห็นรถกระบะของนายนารินกลับเข้ามาในซอย
กลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์สองคันตามประกบเลยค่ะ
แล้วก็ปาดหน้าจากนั้นชักปืนออกมายิงนายนารินจนเสียชีวิต
ตำรวจสอบสวนแล้วพบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุยิง
น่าจะอยู่ในบ้านซึ่งอยู่ซอยเดียวกับนายนาริน
มีจำนวนสามคนแต่ตอนนี้หลบหนีไปนะคะ
เรื่องต้นทราบสาเหตุก็คือไม่พอใจที่นายนารินขับรถเร่งเครื่อง
แล้วก็ขับรถในซอยเนี่ยเร็วก็เลยตามไปเคลียร์ที่บ้าน
แต่ทีนี้ไม่พบก็เลยตามไปใช้อาวุธยิง
จนเสียชีวิตตำรวจจะเร่งติดตามตัวต่อไปนะคะ